คดีลูกจ้างสาวชาวลาวที่ไปร้องขอความเป็นธรรมอ่า
บอกว่าถูกนายจ้างที่เพิ่งรับเธอเข้าทำงาน

ล่าสุดคุณผู้ชมคะนายจ้างคนนี้
ก็ไปมอบตัวแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกตอนไปมอบตัวนี่ก็ไม่ได้มีท่าที
เครียดหรือกังวลนะคะ
นายยาหรือบังยาอายุ สามสิบสี่ ปี
ไปกับพ่อค่ะไปที่สพบางบัวทอง
รับทราบข้อกล่าวหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศ
ผู้เสียหายชาวลาวอายุ สิบเก้า ปี

ยาเปิดใจบอกว่าเขาขายข้าวมันไก่กับข้าวหมกไก่
ทำที่บ้านแล้วก็ไปขายย่านบางแคร์
แล้วเขาก็รับผู้เสียหายมาเป็นลูกจ้างจริง
วันเกิดเหตุผู้เสียหายขอเงิน สองพัน บาท
อ้างว่าให้ทำอะไรก็ยอมทุกอย่าง

ไม่ได้ใช้มีดหรือปืนข่มขู่แต่อย่างใดนะคะ
หลังเสร็จกิจก็ให้ไปสี่ร้อยบาท
ส่วนที่เหลือบอกว่าจะให้หลังขายของเสร็จ
แต่ว่าไม่ทันได้ให้เงินก็ถูกตำรวจบุกบ้านซะก่อน
บังยายืนยันบอกว่าความสัมพันธ์เป็นไป

ไม่ต้องการหาเรื่องเข้าใส่ตัวค่ะ
ผมก็ถามว่าแล้วทำไมน้องถึงขอสองพันแล้วน้องมีข้อเสนออะไรล่ะบอก
ก็หนูยอมพี่ทุกอย่างที่พี่จะทำอะไรหนูก็ยอม ใช่ครับก็เลยไม่ได้ขัดขืนไม่ได้อะไรเลยผมก็เลยไม่ได้การต่อสู้มี พูดงั้นน่ะ
จี้คอไม่ผมไม่ได้ทำอะไรงั้น ไม่มีครับพอหลังจากนั้น ก็ ผมเรียบร้อยปุ๊บผมก็ให้เงินเขาไปสี่ร้อย เขาก็เหมือนเขาโอเคเดี๋ยวที่เหลือพรุ่งนี้เช้าขายของตอนตีสี่พี่ให้เพิ่มไปแล้วกัน ไม่มี อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวจะให้เพิ่ม

ใช่ ยังไม่ถึงตีสี่ตีสองตำรวจมารับก่อน
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำเราหญิงอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตนนะคะฮะ
บังยาให้การภาคเศษรับว่ามีเพศสัมพันธ์แต่ไม่ได้ข่มขืน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พาตัวไปชี้จุดและส่งไปตรวจร่างกายเก็บ ดี เอ็น เอ เปรียบเทียบนะคะ
พี่ชายของบังยาบอกว่าวันเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ
แล้ว บ้านที่พัก อาศัย มีคนอยู่หลายคนมี ญาติมี ลูกจ้าง ไม่ได้ยิน เพราะผมน่าหลับผมอาจจะหลับ ตั้ง
ซึ่งถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้นก็ต้องมีคนได้ยินหรือมีคนรับรู้นะคะ
ล่าสุดทีมงานสายใหม่ต้องรอดพาผู้เสียหายไปร้องทุกข์ที่กระทรวงยุติธรรม
เพื่อขอให้มีการคุ้มครองและเยียวยาสิทธิ์
เบื้องต้นได้มีการนำผู้เสียหายเข้าตรวจสอบขั้นตอนการช่วยเหลือ
แล้วก็ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมมากที่สุดค่ะ